ทุกผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กำแพงเพชรนะฮะ
ตามให้แล้วนะครับผู้ชายที่ก่อเรื่องก่อราวในคลิปเนี่ย
สุดท้ายเป็นตำรวจจริงนะฮะไปอารวาสอยู่แถวร้านส้มตำ
ริมถนนร้านหนึ่งถึงขั้นเอาอาวุธปืนเนี่ย
จะออกมายิงเขาเลยนะฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ

เอาไปทำเขาทำไม เขามา

เขาเพิ่งขี่จักรยานยนต์มาจะมาซื้อส้มตำนะฮะ
เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไร ไม่รู้เรื่องครับ
คือถ้าจุดเริ่มต้นเนี่ยผู้หญิงที่อยู่แถวร้านเนี่ยนะครับ
เป็นร้านยำตำระเบิดนะฮะ
อยู่ที่หมู่สามตำบลมหาชัยอำเภอไสงามจังหวัดกำแพงเพชร
อันนี้เป็นช่วงท้ายเหตุการณ์แล้ว
แต่ว่าจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเสื้อลายสก๊อตเนี่ยนะครับ
เขาปกติจะมาจอดรถกระบะที่ตรงนี้

แต่วันนี้พอจะมาเอารถเนี่ยเหมือนกับเมามาแล้ว
แล้วไปคล่อมจักรยานยนต์คันหนึ่ง

คุณจะไปคนนี้ก็เลยโมโห

ส่วนเสื้อฟ้ากางเกงสีน้ำเงิน

อาจจะคอยห้ามอยู่นะครับ
ทีนี้ผู้ชายคนนี้พอพอโมโหอารวาสอยู่
ผู้ชายเสื้อเหลืองขี่จักรยานยนต์จะมาซื้อส้มตำโดนเข้าไปเลย เขาก็เลยเดินหนีมาจักรยานยนต์ยังคว่ำอยู่ แล้ว ค่ะหลบเข้าไปก่อน
คุณลุงเจ้าของร้านเนี่ยเสื้อฟ้าอีกคนนึงเนี่ยเขาก็พยายามเดินไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แต่จังหวะถือปืนออกมานี่มันน่ากลัวมากจริงนะคะ
ใช่ฮะนี่เห็นไหมถือปืนมาอีก
คือระหว่างนี้เนี่ยก็จะคอยขู่คอยอ้างหลายอย่าง

ยังบอกว่าพวกคุณเนี่ยค้ายาใช่ไหม
เดี๋ยวจะแจ้งศูนย์ห้าอย่างนี้ก็มี
ไม่รู้ดูข่าวอดีตภูมิกับโจ้มากไปหรือเปล่า
บอกศูนย์ห้องศูนย์ห้าเนี่ยครับพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้นะ
นะครับอ้างเป็นตำรวจเมาพูดจะคมครู
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองเขาขี่จักรยานยนต์มา

มาถึงโดนเลยนะถีบเขาตบหน้าเขา
ควักมีดเล็กออกมาขู่จะแทงคนที่อยู่แถวนั้นอีก

ที่โดนสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดใส่หน้านั้นเพื่อนเขาเอง

คือสุดท้ายเนี่ย ก็พากันขับรถออกไป
แล้วไปเป็นยังไงต่อเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ว่าฟังทางเจ้าของร้านส้มตำก่อนนะครับ
ที่เล่าเหตุการณ์เอาไว้นะฮะ
น้องผู้ชายเสื้อเหลืองก็เดินขี่รถมาพอดี
มาจอดตรงนี้ คว้าคอเสื้อเขาต่อยเขาเตะเขา
แล้วก็พวกหนูก็ห้ามกันว่าทำเขาทำไม
ลุงหนูเขาก็ถ่ายถ่ายวีดีโอถ่ายคลิปแต่

แล้วก็คราวนี้เขาบอกว่าพวกมึงเก่งเหรอ
แล้วเขาก็ควักมีดอันเล็กเพื่อจะมาแทงลุงหนู

นึงเขาก็เดินไปคว้าปืนไปหาปืนในรถมา
แล้วก็เดินเข้ามาดิ่งมาในบ้านเพื่อจะยิง
พูดได้เต็มปากเลยว่าเขาเมายา
ไม่น่าเมาเหล้าถ้าเมาเหล้าก็ยังจะรู้สึกมั่ง
แต่อันนี้เขาพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเขาเหมือนเขาหลอนไปแล้วอะค่ะหนูว่า
ที่ทราบข่าวมาว่าเขาเป็นตำรวจ
ใครก็รู้จักคนแถวนี้เพราะรู้จัก คว้าคอเสื้อผมดึงไป ต่อย ไม่รู้จักครับ รู้จักกันมาก่อนไหม มีเรื่องกันมาไหม
นี่คือน้องผู้ชายที่ถูกทำร้ายนะฮะ
เสื้อสีเหลืองในคลิปที่เพิ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงโดนเลยอะ
คือเขาไปแจ้งความกันที่สพไสงามนะฮะ
ทั้งคนที่ถูกทำร้ายแล้วก็เจ้าของร้านส้มตำ
ที่ถูกเข้ามาก่อกวนตรงนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับตรงนี้เป็นท้องที่สพไสงามนะครับ
ภูมิกับการสพไสงามพันธมตเอกนรงศักดิ์ศรีนารอด

ผู้ชายในคลิปตกลงเป็นตำรวจจริงนะฮะ
โอ้โหยศพันตำรวจโทแล้วนะฮะ
ตำรวจโทยศพลพวงทองอายุสี่สิบแปดปี
เป็นสารวัตรเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจ
ภูทรชุมแสงสงครามที่บางรกรรมพิศนุโลก
ก็ไม่ไกลจากกำแพงเพชรนะฮะ
พอเขาห้ามเขาปรามกันแล้วขับรถออกไป
ตอนเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้ห้าโมงกว่า

ขับรถออกไปเนี่ยไปชนรถกระบะของชาวบ้านนะฮะ

ชนอยู่แถวตำบลลานกระบือที่กำแพงเพชร
ตกลงค่าเสียหายกันได้ก็เลยแยกย้ายกันไป
คือมันจะมีคลิปตอนที่ไปนี่นี่ตอนไปชนกัน
ก่อเหตุที่หน้าร้านส้มตำเนี่ยมาไปชนรถเขาตรงนี้อีก

ตอนนั้นทางตำรวจที่ลานกระบือเขาก็ยังไม่รู้ว่า
เพิ่งไปก่อเหตุที่ทางไซงามมานะฮะ

ล่าสุดทางรองภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลก
เพราะว่าตำรวจคนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่พิศนุโลก

ตอนนี้สั่งตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
แล้วก็ให้รายงานผลมาภายในเจ็ดวันแล้ว
แล้วก็สั่งย้ายก่อนให้เข้ามาปฏิบัติงานที่
คืออาวุธต่างเนี่ยอันนี้เป็นปืนเล็กยาวกาลินนะ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขายึดมาเก็บเอาไว้แล้วนะครับส่วนเหตุการณ์ต่างเนี่ยทางตำรวจภูธรพิศนุโลกยืนยันว่า
จะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาอย่างแน่นอนเพราะถือว่าคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันชัดเจนมาก
ได้มีคำสั่งของพจวพิษณุโลกให้พันตำรวจโทยศพลพวงทองสารวัตรชุมแสงสงคราม
มาช่วยราชการนะครับมาปฏิบัติหน้าที่ที่สปกตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก
เพื่อให้การตรวจสอบเป็นเป็นไปอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่ให้สัมผัสกับประชาชน
โอ้โหตายเนี่ยนี่พันตำรวจโทแล้วเนี่ย
เป็นถึงสารวัตรยศพันธ์ตำรวจโทแล้วมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากในเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วยช่วงหลังข่าวเกี่ยวกับตำรวจเยอะไงฮะ
ตำรวจดีๆก็มีเยอะนะคะแต่พอมันมีข่าวแบบนี้ออกมาก็เสียหายเสียหายภาพลักษณ์ของตำรวจด้วย